เวลาไปตลาดกันแล้วนะคะวันนี้คุณแม่ชิสาจะไปทำหน้าที่แทนน้องใบตองเองค่ะวันนี้ราคาสินค้ามีปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ
เริ่มกันที่ราคาหมูเนื้อแดงก่อนเลยนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
ส่วนสะโพกไก่อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองไข่ไก่แพงหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ต่อกันที่ราคาผักกันบ้างค่ะผักกาดขาวกิโลกรัมละยี่สิบสองบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสองบาทผักชีไทยกิโลกรัมละห้าสิบบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทค่ะ ราคาเนื้อสัตว์ราคาผักผ่านไปแล้ว ครับ
เดี๋ยวรอติดตามดูว่าพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะคะ
ก็เตรียมต้อนรับ ตรุษจีนมันจะมีวันจ่ายก่อนใช่ไหมล่ะ ตรุษจีน
เช็คราคาสินค้ากันให้ดีนะครับ